ที่ร้อยเอ็ดนะคะคนก่อเหตุเนี่ยโหไม่ธรรมดา
เมามาเมากลับบ้านพี่สาวก็เลยบ่นว่าทำไมชอบเมาเหล้า
ทำไมเสพยาเสพติดโกรธพี่คลุ้มคลั่งเมาด้วยไง
โมโหพี่บีบคอพี่เอามีดฟันหัวพี่เลยนะ
แล้วก็อุ้มเอาร่างพี่ยัดใส่เข้าตู้เสื้อผ้า
หลังจากนั้นเผาบ้านเลยอะค่ะบ้านไหม้ทั้งหลัง
ซึ่งมีพี่สาวอีกคนนึงเขาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเขาเห็นเหตุการณ์นะ
เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยเขาตกใจมากรีบอุ้มหลานหนีออกมาจากบ้านนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดประมาณตีห้าครึ่งนะคะ
มีเหตุฆ่ากันตายแล้วก็คนร้ายจุดไฟเผาบ้าน
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าหมู่สิบเอ็ดหมู่บ้านหนองแมวโพงที่อำเภอโพนทอง
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งนะคะครึ่งไม้ครึ่งปูนนะคะ
ก็ดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่เข้ามาช่วยดับเพลิง
แต่ก็เนี่ยคุณผู้ชมมันไฟไหม้วอดไปทั้งหลังอะค่ะ
แล้วในบ้านมีศพค่ะ ถูกไฟเผาไหม้เป็นตอตะโกเลยอยู่ที่ชั้นล่างด้านซ้าย
ใกล้กับประตูทางเข้าบ้านตำแหน่งตรงนี้จริงจริงแล้ว
เป็นตำแหน่งวางตู้เสื้อผ้าค่ะคือตู้มันคงไหม้ไปหมดอะ
เหลือแค่ศพอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะผู้ตายคือนางขวัญใจเพชรแก้ว
บ้านคนก่อเหตุคือนายปานทองเพชรแก้วอายุยี่สิบแปดน้องชายแท้ของ
ผู้ตายคนนี้ค่ะ อยู่บ้านหลังเดียวกันเป็นน้องชายแท้ๆจาก
การสอบปากคำน้องสาวอีกคนนึงอะนะคะเขาเล่าให้ฟังว่า
เขาอยู่ในเหตุการณ์เลยเมื่อคืนเนี่ยอยู่ในบ้านกันห้าคนก็คือ
ขวัญใจผู้ตายนายปานทองคนก่อเหตุตัวเขาเองแล้วก็มี
หลานอีกสองคนสี่ขวบคนนึงห้าขวบคนหนึ่งตีหนึ่งครึ่งน้องชายคนนี้
เมามาเลยดื่มเหล้าเมาเดินเข้าบ้านพี่สาวเห็นก็เลยว่าน้องอะค่ะ
ว่าทำไมไม่ยอมทำงาน เอาแต่กินเหล้าเมาหัวราน้ำน้องชายก็
เลยโมโหไม่พอใจไปคว้ามีดที่อยู่ในบ้านอะเดินตามพี่
สาวขึ้นไปบนชั้นสองอะแล้วก็บีบคอพี่เอามีดฟันหัวพี่ลากร่าง
พี่ลงมายัดใส่ตู้เสื้อผ้าที่ข้างล่างแล้วก็ตัวคนที่เห็น
เหตุการณ์เขาบอกว่าเขาเห็นหมดเลยนะแต่เขากลัวเขาก็เลยรีบ
อุ้มหลานสองคนวิ่งหนีออกไปไปบ้านญาติอยู่ใกล้ๆกันนะคะมา
รู้อีกทีคือตอนตีห้ารู้อีกทีก็คือตัวน้องชายคนนี้เผาบ้าน
จนบ้านเนี่ยไหม้ทั้งหลังอะค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าได้ยิน
เสียงคนทะเลาะกันอะนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าร้ายแรงถึงขั้น
มีคนตายแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องมารู้อีกทีก็
คือไฟไหม้บ้านหลังนี้แล้วอะค่ะ ช่วงประมาณตีไหนครับ
ตอนที่ได้ยินเหตุการณ์ตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ย ประมาณตีหนึ่ง
ครับได้ยินเสียงคล้ายๆว่ายินเสียงตีหนึ่งครึ่งนี่ ได้ยินเสียง
สะเดือดผมสะเดือดกันมาเลย มันเสียงตีกันเสียงตี
เสียงดัง เสียงตุ๊บตับแต่ว่าที่อาทิตย์แรกนั้นผมได้ยิน

ผมก็เลยซองเบิ่งอยู่หน้าต่าง อืม มานี่ตอนผม
ไปเห็นงานก็เปิดประตูอยู่หลังบ้านผมก็มาส่องเบิ่งอยู่ ก็ไม่เห็นนะครับ บ้านแต่ว่า เห็นอะไรไหม แล้วเด็ก

ก็เดินกลับเข้ามาในหมู่บ้านด้วยอาการมึนเบลอนะฮะ
ตำรวจก็เลยจับเลยนะครับแล้วก็มีดที่ใช้ก่อเหตุ

ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ซ่อนเร้นปิดบังทำลายศพตำรวจบอกว่าผู้ต้องหามีลักษณะคล้ายสติไม่สมประกอบ
เคยมีประวัติเสพยาแล้วก็เกิดการเครียด ถูกพี่สาวตำหนิเรื่องไม่หางานทำดื่มเหล้านะครับ
ก็เลยลงมือนะครับก่อนหน้านี้เคยเป็นทหารเกณฑ์นะครับปลดประจำการมานะ
เคยไปก่อเหตุเมื่อปีห้าสามใช้มีด
ฆ่าปาดคอคนขับรถสองแถวเสียชีวิต

ถูกจับติดคุกหลายปีแล้วก็พ้นโทษมาอยู่ที่บ้าน
ก็ก่อเหตุฆ่าพี่ตัวเองนะฮะ
ส่วนน้องสาวที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็พาหลานหนีไป

ตำรวจก็แปลกใจทำไมตอนนั้นไม่แจ้งความ

สอบไปสอบมาน้องสาวเองก็มีอาการแบบคล้ายกับ สติก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน

ก็เดี๋ยวก็ต้องดูแลหน่อยบ้านนี้ว่าเขาจะยังไงกัน
ส่วนผู้ต้องหาก็ถูกดำเนินคดีไปนะครับ

ในหมู่พี่น้องก็เลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ค่ะ